วันนี้วันอังคารนะครับมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ
ก็เตรียมพิจารณามาตรการช่วยเหลือชาวนานะครับ
ในการรับซื้อข้าวหอมมะลิหลังจากเมื่อวานนี้ครับ
คณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวมีความเห็นชอบออกมานะครับ
เรื่องของการสร้างรถไฟทางคู่สามเส้นทางและสะพานข้ามแดนไทยกัมพูชา
ติดตามจากคุณสิริวัณรักษัตริย์รายงานมาจากธรรมเนียบรัฐบาล
ค่ะทุกวันอังคารนะคะจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะวันนี้ก็เช่นกันค่ะ
ซึ่งทางธรรมเนียบรัฐบาลวันนี้นะคะได้มีการจัดระเบียบ
มาตรการในการรักษาความปลอดภัยสื่อมวลชนประจำธรรมเนียบรัฐบาลใหม่ทั้งหมดค่ะ
โดยให้ยกเลิกบัตรประจำตัวสื่อมวลชนประจำธรรมเนียบรัฐบาล

หลังจากที่สำนักรักษาความปลอดภัยแจ้งยกเลิกบัตรผ่านเข้าออก
สำหรับสื่อมวลชนที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในธรรมเนียบรัฐบาล
โดยให้เหตุผลว่าเพื่อปรับเปลี่ยนมาตรการรักษาความปลอดภัยค่ะ
โดยเช้าวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่จากสำนักโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรี
ได้ลงมาตั้งจุดเพื่อแลกเปลี่ยนบัตรประจำตัวของสื่อมวลชนทุกสำนัก
ที่เคยได้รับผ่านอนุญาตให้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ
ซึ่งบัตรที่นำมาใช้ทดแทนนะคะจะเป็นบัตรประจำตัวสื่อมวลชนชั่วคราว
ซึ่งเจ้าหน้าที่ค่ะก็ได้ให้เหตุผลว่ามีความจำเป็นต้องแลกเปลี่ยนบัตร
เพราะผู้บังคับบัญชาได้สั่งการลงมา
ซึ่งสื่อมวลชนที่จะมาแลกบัตรได้นั้นนะคะจะต้องมีหนังสือรับรองสถานะ
การเป็นพนักงานจากต้นสังกัดมาแสดงและส่งให้กับเจ้าหน้าที่เท่านั้น
เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนและสังกัดที่ชัดเจนค่ะ
ส่วนบรรยากาศในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้
ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะบรรยากาศก็เป็นไปอย่างเงียบเหงาค่ะ
ไม่มีรัฐมนตรีคนไหนให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเหมือนเช่นทุกสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
ทั้งผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่เดินทางมาถึงธรรมเนียบรัฐบาล
ตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาที
โดยก็ได้ขึ้นตึกบัญชาการทันทีไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะ
รวมถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีที่เดินขึ้นตึกบัญชาการทันทีค่ะ
ส่วนวาระที่จะพิจารณาในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
กระทรวงพาณิชย์ค่ะจะเสนอขอความเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือราคาข้าวของชาวนา
ที่มีพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมได้เห็นชอบ
โดยจะรับซื้อข้าวจากชาวนาที่มียุ้งฉาง

แบ่งเป็นสินเชื่อจากโครงการร้อยละเก้าสิบของราคาตลาด

และชาวนาที่ไม่มียุ้งช้างจะได้รับ

แบ่งเป็นรายได้จากการขายข้าวในตลาด เก้าพันเจ็ดร้อย บาท
เงินช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยว หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ
กระทรวงการคลังค่ะเสนอมาตรการรองรับสังคมผู้สูงอายุ
เสนอร่างพระราชบัญญัติกองทุนบำเน็ตบำนานแห่งชาติค่ะ
กระทรวงคมนาคมค่ะเสนอขออนุมัติโครงการก่อสร้าง
รถไฟทางคู่สามเส้นทาง
เส้นทางนครปฐมหัวหินเส้นทางหัวหินประจวบคิริคัน
และเส้นทางลบบุรีปากน้ำโพ
และก็ขออนุมัติการจัดทำและลงนาม
ร่างความตกลงระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย
และรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา
ว่าด้วยการก่อสร้างสะพานข้ามพรมแดนแห่งใหม่
ที่บ้านหนองเอียนสตึงบทค่ะ
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ขอความเห็นชอบยกเลิกโครงการเงินกู้
เพื่อการบริหารจัดการน้ำและระบบขนส่งทางถนนระยะเร่งด่วน
มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะที่สองค่ะ
ขณะที่ผลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปากรรองนายกรัฐมนตรี
จะนำข้อสรุปหลังจากที่ได้หารือกับนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะเลขานุการ
ศูนย์บัญชาการติดตามสถานการณ์หรือสตสที่จะผ่อนปลนให้ภาคธุรกิจบันเทิง
นำเสนอรายการบันเทิงตามความเหมาะสม
หลังจากครบสามสิบวันในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนี้ค่ะ
โดยให้เผยแพร่เนื้อหาตามความเหมาะสม
และยังคงเน้นพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
และการแสดงความไว้อาลัยค่ะ
นอกจากนี้ในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้
จะต้องจับตาว่าจะมีการนำเอาคำปารบรัฐธรรมนูล
เข้าหารือและแจ้งในที่ประชุมรับทราบหรือไม่ค่ะ
รายงานสดจากธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ